วันนี้วันที่หกกรกฎาคมวันนี้เป็นวันจูบสากลนะ
คือเราจะรู้ว่าจูบมันคือการแสดงความรักอย่างเป็นสากล
แต่ว่าจูบเนี่ยนะคะบางวัฒนธรรมเนี่ย
เขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความเคารพ
เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพเป็นการล่ำรา
แต่ว่าไม่รู้ว่าผอคือจะเข้าใจแบบนี้หรือเปล่า
ที่พูดถึงผอมีผอโรงเรียนหนึ่งในโคราชค่ะ
คือเขาก็ไปส่งครูสาวชาวต่างชาติที่บ้านพักครูในโรงเรียนนั่นแหละ
ไปส่งตอนกลางคืนแล้วก่อนจะลงจากรถเนี่ย
จับมือครูสาวชาวต่างชาติแล้วมาจูบ
ร้องไห้วิ่งลงจากรถแล้วก็ขอลาออกเลย
บอกว่าไม่กล้ามาเจอหน้าผออีกแล้ว
แหมเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ

เขาก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทางโลกโซเชียล

บอกว่าพอไปลวนลามคุณครูสาววัยยี่สิบสองปี
เป็นครูสาวชาวฟิลิปปินส์สอนภาษาต่างชาติในโรงเรียน
ตอนนั้นกำลังขับรถกลับจากร้านอาหาร
พอมาส่งที่บ้านพักในโรงเรียนตอนกลางคืน
แล้วผอก็ฉวยโอกาสจับมือจูบมือ
ครูสาวเองก็ตื่นตกใจกลัวรีบลงจากรถ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
นักเรียนชายม หก คนนึงเนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะ
บอกว่าผมเห็นใจคุณครูต่างชาติที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
แล้วนักเรียนหลายคนรับไม่ได้เลย
กับพฤติกรรมของผอ.คนนี้ฟังในมุมเด็กหน่อยละกันค่ะ ครูต่างชาตินะครับ วิ่งออกมาจาก รถผอตอนกลางคืนแล้วแบบร้องไห้เราแบบมาเก็บของตอนกลางคืนออกไป แบบผมก็อยากทราบว่า ทำไมครูต่างชาติถึงต้องทำแบบนั้นครับ
ทีนี้ฟังจากมุมเด็กไปแล้วมาฟังครูสาวชาวฟิลิปปินส์กันหน่อยค่ะ
คือเธอก็ไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวัน
จะร้องขอความเป็นธรรมเท่านั้นไม่พอนะ
ยังยื่นใบลาออกจากโรงเรียน

ไม่กล้าแล้วที่จะมาเผชิญหน้ากับผอคนนี้
ยืนยันว่าจะไปหางานทำใหม่นะคะ

ทั้งสองฝ่ายมาพบกับพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วก็มีการเจรจามีการทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
พอบอกแบบนี้พอบอกว่าจูบมือคุณครูผู้หญิงจริง
เพราะว่าผมเข้าใจผิดคิดว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ที่ถือว่าเป็นการบอกลากันผมต้องขอโทษด้วย
แล้วผมเนี่ยพูดคุยสื่อสารภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยเข้าใจ
มันก็เลยเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
แต่ครูก็บอกว่าขอรับเงินเดือนที่ตกค้างที่เหลืออยู่

แล้วตำรวจก็มีการส่งหลักฐาน
คือใบบันทึกประจำวันนะคะส่งให้กับฝ่ายสืบสวน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเรียบร้อยแล้วด้วย

เพื่อที่จะดำเนินการทางวินัยตามขั้นตอนต่อไปนะคะ